คุณผู้ชมดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมา
คราวนี้คนร้ายบุกเข้าไปในธนาคารที่ธนาคารกรุงเทพสาขาศรีราชาสอง
เขาเอามีดทำครัวมาแล้วก็จี้ค่ะจะป้นเงินได้เงินไปสี่ล้าน
แล้วนี่เสื้อน้ำเงินที่นอนหมอบอยู่ที่พื้นนี่ท้ายที่สุดตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะคะ
หนีไปไหนไม่รอด ไม่รอดตำรวจสภศรีราชาชนบุรีเนี่ย
ก็จับกลุ่มคนที่ก่อเหตุคือนายนัทธดันัยสมบูรณ์อายุสี่สิบปี
เขาเอามีดทำครัวจะไปจี้ชิงเงินในธนาคารกรุงเทพสาขาศรีราชาสอง
ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยนะตอนนั้นเขาได้เงินไปละสี่ล้าน
เอาใส่กระเป๋าเป้เตรียมหนีค่ะแล้วก็วิ่งหนีตำรวจขึ้นไปที่ชั้นสอง
แต่ทีนี้คุณประตูเนี่ยมันปิดอยู่ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มตัวไว้ได้
ส่วนคนนี้ค่ะคุณพี่คนนี้เป็นฮีโร่เลยนะ
พี่รอปภใช่พี่สมไทยจันเพ็งรอปภของธนาคารบอกว่า
คนร้ายเนี่ยเขามาธนาคารทำเหมือนเป็นลูกค้าเลยไม่ได้ใส่หมวกไหมพรมไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ใส่หมวกแก๊ปอะไรทั้งนั้น
ก็ผมก็คิดว่าเป็นลูกค้าธนาคารตามปกติแต่พอเข้าไปแล้วเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขาเอามีดทำครัวขึ้นมาแล้วก็จี้พนักงานเคาน์เตอร์บอกให้เอาเงินมา
ใส่ในกระเป๋าเป้ทีนี้พอผมเห็นเหตุการณ์ผมก็เลยรีบโทรหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งตำรวจ
จนตำรวจเนี่ยมาจับกลุ่มตัวได้ทีนี้พอจับกลุ่มตัวได้แล้วปั๊บ
ตำรวจเปิดกระเป๋าเป้สีแดงใบนี้ดูนี่ให้พนักงานธนาคารมาเปิดดูด้วย
ปรากฏว่าเงินสี่ล้านก็อยู่ในกระเป๋าเป้ครบนะคะแล้วก็จากการสอบสวนคนร้าย
คนร้ายก็รับสารภาพว่าที่ผมต้องมาปล้นธนาคารเนี่ยผมมีหนี้ติดหนี้นอกระบบ